พาไปดูสีสันการรับสมัครสอสอที่บุรีรำกันหน่อย
มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะมาสมัครสอสอนุ่งผ้าถุงมาเลยนะ
แล้วก็บอกว่าอยู่ภาคไหนครับ

นี่เป็นบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของบุรีรำ
วันที่สี่แล้วค่ะที่หอประชุมจังหวัดบุรีรำคึกคักต่อเนื่องเลย
ผู้สมัครก็มาจากหลากหลายพักการเมืองนะคะ
พลังชาติไทยครูไทยเพื่อประชาชนประชาธรรมไทยประชาไทย
พลังท้องถิ่นไทยเศรษฐกิจใหม่แล้วก็พรรคแผ่นดินธรรมด้วย
ทีนี้เที่ยงครึ่งเนี่ยค่ะมีคุณป้าท่านนี้นางมวลเข็มทิศอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
อาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำค่ะ
นุ่งผ้าถุงสวมรองเท้าแตะแล้วก็ผ้าขนหนูพาดไหล่แบบนี้เลย

แต่รูปนี่คือเป็นทางการนะใส่ส่งใส่สูตร
ก็ถามคุณป้ามัวนะคะว่าทำไมคุณป้ามาสมัครสอสอล่ะ

เออทีนี้ถามว่าอ้าวถ้างั้นแล้วป้าป้ามวลมาสมัครในนามพักไหนคะ
ป้าก็ตอบแบบงงว่า

แล้วพอถามว่าป้ารู้ไหมว่านโยบายของพักที่ป้าจะมาสมัครเนี่ย

นายสุรพงศ์ทิพย์โอสถรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดบุรีรัมย์ก็เลยบอกนะคะว่า
การรับสมัครครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากการรับสมัครรับเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านๆมา
จำนวนผู้สมัครเนี่ยมากกว่าเห็นได้ชัดเลย
แถมอาชีพก็หลากหลายไม่เว้นอาชีพรับจ้างซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะกกตก็รับสมัครตามระเบียบหมดนะไม่ได้มีจำกัดว่าห้ามหรือไม่ห้าม

คุณสมบัติหลักที่ต้องมีเนี่ยมีเพียงแค่ว่าหนึ่งมีชื่อในทะเบียนบ้านในพื้นที่ที่รับสมัครไม่น้อยกว่าห้าปี
มีใบรับรองแพทย์
มีใบรับรองพักการเมือง และ สี่ มีบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นคนไทยค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นใครถ้าคุณมีสี่อย่างนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาสูงหรือไม่สูงมีหรือไม่มี คุณมาสมัครได้หมดเลยค่ะ อ่า

เอาคุณป้าไปหาก่อนว่าคุณป้าอยู่พักไหนและนโยบายอะไร

แต่อยากรู้ไงว่าเขาบอกให้มาก็มา
อันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบไหมว่าเขาเนี่ยใคร